สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่เช่นเดิมค่ะ ใช่ค่ะ
เราไม่เปลี่ยนคนเลยใช่ไหมเราจับ วันนี้สวยปิ๊งปัง
เราจะอยู่คงกระพันทั้งวันนะคะ ทั้งคืนด้วยนะคะ
อย่าเพิ่งรีบนอนนะจ๊ะมาฟังข่าวกันก่อนค่ะ
ข่าวแรกนะอันนี้ก็ต้องแหม
เรียกให้ถูกนะชื่อเขาเนี่ยเสียงสั้นเสียงยาวเอาให้ถูก

แซวหน่อยแล้วกันเป็นภาพแรกที่ทั้งคู่นั้นเนี่ย
แล้วก็มีแคปชั่นใต้ภาพด้วยนะคะว่า
เลขหนึ่งคุณผู้ชมอยู่เฉยก็หนึ่งอย่างนี้เลยนะคะ
ไม่รู้ว่าหมายถึงคบหากันมาครบหนึ่งปี
หรือว่ามีกันและกันเป็นที่หนึ่งนะคะ
เหล่ากองเชียร์บอกเลยว่าเชียร์มาหนักมาก

เอาจริงถ้าจะบอกว่าจะครบหนึ่งปีมันไม่ใช่นะ
เพราะว่าคู่นี้เขาเปิดตัวกันมานับนิ้วไปใหม่ได้แปดเดือน

เออคุณ ก็เสียงสูงขนาด เสียงสูงนะ
หรือจะมีการคบหากันก่อนหน้านี้หรือยังไง

รอจรินพรมาเฉลยอีกทีแล้วกันนะคะ

เออนะคะก็ดีใจเขาด้วยเปิดสักทีเนาะนะ